เหตุการณ์นี้ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามค่ะ

คล้ายกับคนที่สติไม่สมประกอบ
เอาเสียมมาสับคอน้อง

ระหว่างที่กำลังจะนำตัวไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
คือชาวบ้านก็ไปแจ้งตำรวจว่าแบบนี้มันน่ากลัวนะ

สุดท้ายตำรวจก็จับได้แล้วก็พาตัวไปชี้จุด
เจ้าตัวก็ยังพูดจำไม่รู้เรื่องเลยค่ะคุณผู้ชม

ตำรวจภูทรบรบือแพทย์และกู้ภัยไปตรวจสอบนะคะ

ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายชายันอายุ๔๐
ก็เสียชีวิตอยู่ริมถนนแบบนี้เลยค่ะ
ที่คอใต้ลูกกระเดือกมีแผลลึกมาก

จากการสอบสวนเบื้องต้นก็คือ
ก่อนเกิดเหตุนายชัยยันผู้ตาย
กับนายบรรจงผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นพี่ชาย

เขาทะเลาะกันทะเลาะกันอยู่หน้าบ้าน
นายชัยยันผู้ตายถือไม้จะตีนายบรรจง
นายบรรจงเอาเสียมฟาดเข้าคอเลย

ญาติก็รีบพานายชายันซ้อนรถจักรยานยนต์
จะไปส่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองโก

แต่ก็จับตัวนายบรรจงได้นะคะ
พร้อมของกลางก็คือเสียมที่ใช้ก่อเหตุ
แล้วก็นำตัวส่งตำรวจ
แต่ประเด็นคือตำรวจยังสอบปากคำไม่ได้เลยคุณผู้ชม

ยังพูดจาวกไปวนมาวกไปวนมา
เขาบอกว่าก็คล้ายกับเป็นคนที่สติไม่สมประกอบจริง

กิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ

จุดที่อยู่ห่างจากห้องครัวที่ทั้งคู่กินข้าวกันนะคะนิดหน่อย

พี่เขยของทั้งคู่นายศิรวิทย์อายุสี่สิบแปดเขาเห็นเหตุการณ์
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนเช้าก็นั่งกินข้าวกันอยู่ที่บ้าน
ก็อยู่ห่างจากสองพี่น้องที่เขานั่งกินข้าวกันเนี่ยไม่ไกลเท่าไหร่หรอก
ได้ยินสองพี่น้องคู่นี้ทะเลาะกันเสียงดังมาก
แต่จับใจความไม่ได้ว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร
ในบรรจงวัยสี่สิบสองพี่ชายอะค่ะเดินออกจากครัวมานั่งใต้ต้นไม้
นายชัยยันวัยสี่สิบก็คือผู้ตายยังนั่งอยู่ที่ครัว
แล้วก็เหมือนกับว่าเอะอะโวยวายทะเลาะกันตะโกนใส่กันไปมา
นายชายันลุกขึ้นหยิบท่อนไม้ไปตีนายบรรจงก่อน
อันนี้พี่เขยเขายืนยันแบบนี้
นายบรรจงก็เลยหยิบเสียมแกว่งไปแกว่งมา
เหมือนคล้ายกับจะป้องกันตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่แกว่งไปโดนคอ
แล้วแผลลึกเลยแล้วเข้าคอเลยมันคือจุดสำคัญเข้าคอนายชายัน
นายชายันเนี่ยเอามือกุมคอวิ่งไปขอความช่วยเหลือ
ป้าก็เดินออกมาดูนายชายันบอกว่าให้พาไปหาหมอหน่อยตอนนั้นยังพูดได้นะคะ

ป้าก็เลยไปบอกพี่เขยของทั้งคู่ที่บ้านนะคะ
ก็เลยให้นายชายันซ้อนรถจักรยานยนต์ออกไปหาหมอขี่ไปได้สองร้อยเมตร
นายชายันหงายหลังล้มตึ้งเนี่ยแบบนี้เลยแล้วก็เสียชีวิตอยู่ข้างทาง
เขาก็เลยจอดรถแล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
คือเขาก็ไม่รู้ว่าพี่น้องคู่นี้ทะเลาะกันเรื่องอะไร
ได้ยินว่าทะเลาะแต่จับใจความไม่ได้จริงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะ
บรรจงก็ชอบเอะอะโวยวายเพราะว่าเป็นคนที่มีอาการป่วยทางจิตทางประสาทอยู่แล้ว
เวลานายบรรจงโวยวายนายชายันก็จะหลบไม่อยากมีปัญหา
แต่เมื่อเช้าก็ไม่รู้ว่าทำไมทั้งคู่กินข้าวพร้อมกันปกติไม่เคยกินพร้อมกัน
เขาก็พยายามจะพูดว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
คนที่เขาก่อเหตุเขาเป็นคนสติไม่ดีคนเสียประสาท
เขามองเจอใครเขาจะตะโกนด่าทอแบบทำให้ทุกคนที่อยู่ใกล้ต้องรำคาญ
วันนี้เห็นพี่กับน้องเขานั่งกินข้าวกันเขาก็เลยก็สงสัยหิวข้าวแล้วก็ อารมณ์ น้องก็เลยขึ้น
เจ้าหน้าที่ตำรวจมา มาสอบสวนก็ ว่าตัวเองไม่ได้ตั้งใจทำอะไรผมก็
ก็ เท่านั้นแหละ รู้อยู่ ไม่ได้เจตนา ผมแจ้งเสียมยังสี่เองพนะ
ขวางเสียง อืม ขว้างเสียงไม่เฉย อืมขวางเสียงบางทีก็สิ
กี่ทีอะเขาบอก ว่าคว่างเสียมก็จะว่าจักทีเหรอเนาะ
ผู้ ผู้นั่นผู้อ้ายนี่โอ้ผู้น้องนี่ถือไม้เนี่ยถือไม้เนี่ยใส่เนี่ย
เนี่ยเนี่ยอืมผู้น้องกับผู้น้องถือไม้นี่
ผู้อ้ายนี่ก็เลยสิถือเสียมแจ้งไปจังซี่ใกล้กันสุ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงเย็นค่ะ แม่ของทั้งคู่ ครับ
ทั้งผู้ที่เสียชีวิตและผู้ที่ก่อเหตุ
นางสำลองวัยหกสิบสี่กลับมาที่บ้านนะคะก็
มีรถกู้ภัยมาส่ง
หลังจากนำร่างของนายชายันไปไว้ที่โรงพยาบาลมหาสารคาม
แม่ก็นำดอกไม้ทูบจุดเชิญดวงวิญญาณของลูก
ลงจากรถกู้ภัยให้กลับบ้าน
แล้วก็บอกดวงวิญญาณของลูกให้ไปสู่พบภูมิที่ดี

แม่บอกว่านายบรรจงเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทจริง
ส่วนนายชายันปกติไม่มีปัญหาอะไร
ทั้งคู่ก็เคยทะเลาะกันแต่มันก็ไม่เคยมีเรื่องรุนแรงอะไร
เรื่องที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นอุบัติเหตุ
เพราะนายชัยยันทำท่าจะพุ่งเข้าไปหานายบรรจงก่อน
นายบรรจงก็เลยหยิบเสียมแกว่งไปแกว่งมาคงพลาดไปโดนคอเข้าเต็มๆหลังเกิดเหตุนายบรรจงก็ไม่ได้หนีไปไหนด้วยก็ยังอยู่ที่บ้านพอรู้ว่านายชัยยันน้องชายเสียชีวิตก็พยายามจะบอกว่าไม่ได้ทำอะไรน้องชายไม่ได้ตั้งใจ
คือเขาก็รักน้องนะแม่บอกรักน้องชายมากปกติ

แม่บอกว่าก็เป็นแม่ของทั้งคู่เนาะ

ให้อภัยกับสิ่งที่นายบรรจงทำคงจะไม่ได้ตั้งใจจริง
แต่ก่อนที่จะสูญเสียลูกชายไปก็คือคนน้องอะนะ
แม่บอกมีรางสังหรณ์เมื่อคืนฝัน ฝันเห็นศพ
เห็นศพผู้ชายสามคนนอนห่อผ้าอยู่

พอตื่นมาอ้าวก็มีข่าวนี้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
แม่ก็ตกใจมากค่ะ คราวนี้แม่คิดว่าเป็นอุบัติเหตุอีหลีเพราะว่า
ยม ถือเสียมใส่ไปยังสิมันก็สิถือหมองเดียวมีแผลเดียวจ้าอยู่คอนี่ค่ะค่ะ
เศร้านี่แม่ก็ว่าอยู่มึงฆ่าน้องตายเฮ็ดหยังมึงฆ่าน้องตายเฮ็ดหยังผู้ใดสิบ่ฮักน้อง ผมจะอยู่กับไผก็ว่าอยู่เขาเป็นประสาทอยู่แต่ว่าเขาบางทีก็เว้ารู้เรื่องเดี๋ยวเขาก็เว้าแนวไม่ไปของเขา เบ้าไปที่ว่าบางทีก็รู้บางทีก็บ่รู้นะจ้า เรื่องทางคดีเนี่ยนะคะทางตำรวจสภ.บรบือบอกว่า
ยังไงก็ต้องแจ้งข้อหาในบรรจงอะนะคะ

แต่อาจจะเป็นลักษณะของการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

แล้วก็ทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
ทุกผู้ชมครับวันนี้เราตามให้แล้วนะครับ